อยากจะไปคุยกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่ในตลาดนัดเรสซิตี้
ที่เป็นพยานให้ทางฝากฝั่งของครูปรีชา
เจ๊พัดเจ๊บ้าบินเป็นยังไงบ้าง
สบายดีไหม ได้ยินคลิปเสียงล่าสุดหรือยังทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ ครับ
บรรยากาศที่ตลาดนัดเรสซิตี้ที่กาญจนบุรีวันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างร้อน
แต่เดี๋ยวนี้แม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่เป็นข่าวเนี่ยเขามีแฟนคลับกันเยอะมากเลยนะ
คือคนนอกจากไปซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ไปขอถ่ายรูปไปขอเซลฟี่กันเยอะเลย
นอกจากจะเซลฟี่เพื่อเป็นหลักฐานนะว่าซื้อลอตเตอรี่จริงเนี่ยเขาก็ดังมากด้วยตอนนี้
มาซื้อหวยกับคนดัง เป็นแฟนคลับเยอะเลยค่ะ
หลังจากมีคลิปเสียงล่าสุดนี้ออกมานะคะผู้สื่อข่าวก็ไปคุยกับเจ๊บ้าบินค่ะ
นางรัตนาพรสุภาทิพย์นะคะเจ๊บ้าบินบอกว่าไม่ขอพูดอะไรแล้ว
คดีอยู่ในชั้นศาลแล้วเจ๊บ้าบินก็คุยอย่างยิ้มแย้มกับนักข่าวนะคะ
บอกว่าไม่เครียดก็ขายลอตเตอรี่ไปค่ะอารมณ์ดี
ก่อนหน้านี้เจ๊บ้าบินบอกว่าก็เครียดบ้างช่วงนั้นเจ๊ไม่ได้ออกมาขายลอตเตอรี่เลย
ตอนนี้ออกมาขายได้แล้วสบายใจยิ้มได้แล้วนะคะ
ฟังเสียงเจ๊บ้าบินดูค่ะแล้วก็มีเสียงลูกค้าลอตเตอรี่ด้วยนะคะ
ที่บ้านติดตามข่าวกันใช่ไหมคะแล้วก็
ในบ้านก็มีกันเป็นสองฝ่ายค่ะทะเลาะกัน
เปรียบเทียบเหมือนกับสงครามยังไม่เสร็จสิ้น

อีกครั้งหนึ่งมาวันครั้งแรกเลยนะคะที่มามานครปฐม

แต่มาไม่ถึงนี่เขาจับครูปีชาไปก่อน
ก็เลยมาไม่ถึงแต่ครั้งนี้ตั้งใจมาถึง
ตั้งใจมามาเยี่ยมมาให้กำลังใจเพราะสงสารนะคะ
แล้วก็ตั้งใจมาซื้อด้วยเผื่อจะมีโชคด้วยกัน
พี่อยากให้สติคนที่ดูข่าวมากกว่า
ว่าคุณอย่าตัดสินอะไรทุกอย่างจากข่าว
เพราะว่าคุณเห็นด้านเดียวคุณยังไม่เห็นอีกด้านหนึ่ง

หนึ่งอย่างคุณครูอะเขาก็ดิฉันไม่ได้รู้จักเขาส่วนตัวนะคะ
เขามีหน้าที่มีตำแหน่งมีการงาน
แล้วเขาเรียกอะไรถ้าถ้าเกษียณไปเขาต้องมีเงินบำนาน
เขาจะเอาหน้าที่ตำแหน่งการงานเข้ามา
อุปโลกกับเงินสามสิบล้านถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะ
แล้วอย่างครูปีชาอย่างหมวดจรูนเขาอาจจะเก็บได้จริงก็ได้
พี่ก็ค่อยดูอาจจะแบบเป็นบุญมาเจอกันน่าจะแบ่งครึ่งกันไปได้ไงเนี่ย

แต่ให้กำลังใจทุกคนขอให้ยังไงเดินให้ถูกทาง
แล้วก็ใช้สติแก้ไขปัญหา
เพราะใหม่ที่เกิดเรื่องก็แม่ค้าก็ขายของกันไม่ได้ก็เดือด
เยอะพี่ก็รู้ว่าเขาก็จำเป็นต้องใช้เงินกันนะคะอยากให้ทุกคนทำในสิ่งที่ถูกและให้มีสติอะค่ะ
พี่ไม่ได้อยู่ฝ่ายไหนแต่พี่มาให้กำลังใจเพราะพี่สงสาร
เนี่ยค่ะลูกค้าที่ไปซื้อลอตเตอรี่บอกสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เจ๊บ้าบินบอกยัง ไม่ขอให้สัมภาษณ์แล้วกันเพราะว่าคดีขึ้นสู่ชั้นศาลแล้ว ไม่อยากให้
บ้าบินนี่คือแม่ค้าลอตเตอรี่ที่เป็นพยานยืนยันว่าขาย
ลอตเตอรี่ ห้าสามสามเจ็ดสองหก งวด หนึ่ง พฤศจิกายน สองห้าหกศูนย์ ให้กับครูปรีชา
บอกว่ามีเจ๊พัดอีกคนนึงนะคะนางพัชริดาพรมตา
เจ๊พัดนี่คือคนที่ ที่หาใช่ไหม เอาลอตเตอรี่มาให้
เจ๊บ้าบินบอกมีไหมก็เอามาให้เจ๊พัดก็เอามาให้เจ๊บ้าบิน
เจ๊บ้าบินก็บอกว่าเจ๊บ้าบินขายให้ครูปรีชานี่เป็นทอดแบบนี้ค่ะ
เจ๊เกียวเป็นเพื่อนที่เป็นพยานว่าเห็นว่าขายให้กัน
ก็เลยถามถึงอีกเจ๊นึงแล้วเจ๊ดำล่ะก่อนหน้านี้
ที่มีข่าวว่าเจ๊ดำน่าจะเป็นพยานคนใหม่ล่าสุดก็ได้ข้อมูลเหมือนเดิมนะคะ
เจ๊บ้าบินคนเขาเรียกกันหลายชื่อเจ๊บ้าบินเจ๊แพนเค้กเจ๊ดำก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเจ๊บ้าบินแหละคำว่าเจ๊ดำเนี่ยค่ะ ส่วนเจ๊เกียวนางปนัญชยาสุขผล ไม่ได้มาขายลอตเตอรี่นะคะ
ก็ถามเจเจที่เขาไปขายก็บอกว่าเจ๊เกียวเขาติดธุระ
ไม่ได้มาขายก็เลยไม่ได้มาวิเคราะห์อะไรให้เราฟังวันนี้
เมื่อกี้คลิปเสียงคล้าย ครูปรีชาที่สนทนากับบุคคลที่ชื่อว่าแผน
ก็มีการเอ่ยชื่อลักษณะคล้ายกับ ชื่อดำอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
วันนี้เขาไม่พูดกันนะครับแต่ว่านายอัจฉริยะบอกว่าทั้งหมดมี๓คลิปที่จะปล่อยนะ
นี่เพิ่งปล่อยไปคลิปเดียว อีกสองบอกจะปล่อยเนี่ย เหลืออีกสอง
ในช่วงสัปดาห์นี้เดี๋ยวจะปล่อยมาอีกก็เดี๋ยวรอฟังว่าจะมีพาดพิงถึงใครอะไรยังไงหรือ เปล่านะครับ ค่ะ